คุณผู้ชมที่เขาว่ากันว่าเป็นโจรเหนือเมฆนะ
ตบตานะฮะแล้วก็หลอกให้คนที่เขาเป็นพ่อค้าขายเพชรเนี่ย

ใช่ค่ะคือ ชายชาวอินเดียคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของเพชรเอง นะฮะ

กรัฐ มูลค่า สิบล้านใช่แล้วเขาก็โพสต์ในโลกโซเชียลว่าอยากจะ ขายเพชร สิบกรัตก็สิบกว่าล้านนะครับ
พอเขาโพสต์เท่านั้นแหละคนร้ายเห็นตั้งแต่ในโลกโซเชียลแล้ว
วางแผนไปเช่าตึกแถวเปิดเป็นร้านรับซื้อขายอัญมณี
นัดให้มาดูที่ร้าน ครับ แล้วก็ฉกไปเลยนะฮะ
เขาลงทุนนะคุณผู้ชมมีเงินติดตัวอยู่ สี่หมื่น บาทเอาเงินไปเช่าตึกเอาเงินไปติดตั้งเรื่องของประตูล็อกอัตโนมัติเสร็จปุ๊บก็ลวง เขาเข้ามาแล้วก็ฉกเพชรไปล่าสุดจับได้แล้ว สารภาพเลยติดการพนัน อืม ค่ะ
ไปขายให้กับชาวเวียดนามที่บ่อนแล้วก็เอาเงินไปเล่นการพนันนะครับ
ล่าสุดวันนี้ครับตำรวจนครบานบางรักเนี่ยคุมตัวผู้ต้องหาก็คือนาย
พิพัฒน์พงพัฒน์สุขสวัสดิ์พิพัฒน์นะครับ
ก็ไปก่อเหตุลักขโมยเพชรน้ำหนักกว่าสิบกรัฐนะครับ
มูลค่ากว่าสิบล้านบาททำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ ห้า ชั้น ริมถนนสี่พระยานะฮะเขตบางรัก
ซึ่งจุดนี้เนี่ยผู้ต้องหาก็ทำการเจรจานะครับ
เขามีการเจรจากันจะซื้อเพชรจากนายวีกี้ไวบัสนะครับ
เป็นเจ้าของเพชรชาวอินเดียก่อนจะใช้รีโมทล็อกประตู
แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ที่มีคนขี่อีกคนนึงเนี่ยนะฮะ
แล้วพากันหลบหนีไปผู้ต้องหาสารภาพเลย
เขาทำจริงค่ะเขาก่อเหตุนะฮะ
วันนั้นฉวยโอกาสนำเพชรออกมาจากร้าน
ก็ทำทีว่าเดี๋ยวขอไปส่องดูน้ำเพชรหน่อย
ขอส่องกับแสงแดดหน่อยก็เดินออกมาส่องนอกร้าน

สุดท้ายพอออกไปปุ๊บเจ้าของเพชรอยู่ข้างในไง
แล้วกดรีโมทล็อกเอาไว้เลยไม่ให้นายวีกี้เนี่ยออกมาได้
แล้วก็หลบหนีโดยการขึ้นรถจักรยานยนต์
ที่มีชาวเขมรที่เขาว่าจ้างมาเนี่ยเป็นคนขี่
แล้วก็หลบหนีไปแล้วเพชรเอาไปไว้ไหน
ของกลางเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปขายให้ชาวเวียดนาม
ชายคนนี้รู้จักกันในบ่อนกาซิโนเขาไปเล่นบ่อย

แสนให้กับคนเขมรที่เป็นคนว่าจ้างมา
เขาว่าจ้างมาให้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีให้ไปหนึ่งแสน
ส่วนอีกสี่แสนที่เหลือเอาไปเล่นการพนันที่บ่อน
จากข้อมูล พบว่าในอดีตผู้ต้องหาเคยทำอาชีพ
ค้าขายอัญมณีนะเป็นเจ้าของกิจการค้าขาย
ร้านอัญมณีที่จันทบุรีขายจนร่ำรวยคุณผู้ชม
ชาวบ้านชาวช่องคนในวงการเรียกกันว่า
เสียเอนะในวงการค้าเพชรเขาบอกเขาเป็นเสียเอนะฮะ
แต่ว่าหลังเนี่ยเขาติดการพนันอย่างหนัก
แล้วก็ประสบปัญหาเรื่องของการธุรกิจ
เงินทองไม่มีหมุนเวียนติดการพนันสุดท้ายก็ปิดกิจการไป

สุดท้ายเนี่ยนะฮะเขาเอาเงินที่มีอยู่ติดตัวมาสี่หมื่นบาทเนี่ย
ไปเช่าร้านที่ที่เกิดเหตุนี่แหละ
แล้วก็เอาเงินไปติดตั้งเรื่องของประตูกระจกอัตโนมัติ
แล้วก็ว่าจ้างคนเข็นผักซึ่งเป็นชาวเขมรนี่แหละนะ
ทำหน้าที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พาหลบหนี
ไปแถววัดดวงแขก่อนจะแยกย้ายกระหลบหนีไป
ทีนี้สำหรับประวัติของผู้ต้องหาเนี่ยโอ้โหตรวจสอบแล้วโชคโชนเหมือนกัน
เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว เจ็ดถึงแปด ครั้งคุณผู้ชม

ในพื้นที่สอนอบางบัวทองล่าสุดก็เคยไปก่อเหตุมาแล้ว
แล้วก็หนีประกันในชั้นศาลแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าก็เกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีไป
สารพิจารณาคำร้องและสอบถามผู้ต้องหาแล้วก็ไม่คัดค้าน
จึงอนุญาตให้ฝากขังได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็นำตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีนะครับ
ค่ะโอ้โหเพชรมูลค่าตั้งสิบกว่าล้าน
ไปขายแค่ห้าแสนเพราะว่าจะเอาเงินไปเล่นการพนัน
ดังนั้นตอนนี้ก็เหลือตัวคนที่เป็นรับจ้าง
ขี่รถจักรยานยนต์ที่เป็นชาวเขมรที่ขี่พาหนี
ถูกออกไม้จับไปแล้วยังจับตัวไม่ได้
ตามภาพในกล้องวงจรปิดก็เห็นหน้าชัดใส่เสื้อกั๊กสีเหลือง

คือตำรวจบอกว่าไม่น่าจะก่อเหตุกันแค่สองคน
นายพิพัฒน์พงพัฒน์กับคนที่รับจ้างมาขี่รถ จักรยานยนต์พาหนีครับ

แล้วชื่อนายพิพัฒนพงพัฒน์เนี่ยนะเปลี่ยนมาหลายชื่อ

เปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วเพราะว่าก่อเหตุมาบ่อย
ตอนไปจับได้ก็รอข้ามแดนอยู่แถวจังหวัดจันทบุรี